เราอยู่ในศึกชิงล้านยกที่สี่
ท่านผอค่ะน้องเก่งเนี่ยณตอนนี้น้องอยู่ปอะไรคะ

พี่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใคร
คนว่าน่ากลัวแล้วเห็นบอกเคยเจอผีด้วย

มองปุ๊บอ้าวพี่แล้วเด็กสองคนไปไหน

ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา

ร้อง
ร้องได้ ร้องได้
นักสู้ชิงล้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักของเราทั้งสองคนเลยนะครับ
แน่นอนที่สุดทุกวันอาทิตย์นะครับสิบแปดนาฬิกาตรงหลัง

รัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้

ที่เป็นขวัญใจของคนทุกคนเลยนะครับ

นักสู้ชิงล้าน
ทิ้งกันมายาวนานเหลือเกินครับ

สองคนด้วยกันนะครับขึ้นมาดวน

ของเนื้อเพลงนะครับเพื่อชิงเงินล้าน
ทางรายการของเราครับถ้าร้องไม่ผิดเลยนะครับ

สี่ของสองนักสู้ มุมแดง น้องเก่ง เด็กชายผู้มีอารมณ์แจ่มใส สุขสุดใจทุกครั้งที่ไปโรงเรียน ดวลกับมุม
ซื่อตรงกับความรักแม้งานจะหนักก็ไม่เคยย่อท้อศึกนี้ลุงชัย

ในครั้งที่แล้ววันนี้

ที่จะมาร้องบ้างครับ

คุณชัยและก็น้องเก่งครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นะคะ
วันนี้ก็กองเชียร์ก็มากันนะครับ

ฝั่งน้องเก่งนี้ก็แน่นอนล่ะ มาเรียกว่า

ก็มีตั้งแต่น้อง

นะครับคุณครูประทีบแล้วก็คุณครูนัน

ไปแล้วนะฮะสามยกด้วยกันนะครับและในคราวที่แล้วขึ้นยกที่สี่

มาวันนี้เดี๋ยวได้รู้แล้วไอ้ที่ร้องไปเนี่ยมันจะเป็นยังไง
วันนี้ก็จะเป็นน้องเก่งจะต้องเริ่มร้องก่อน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยกับน้องเก่งกันต่อ
งั้นเดี๋ยวขออนุญาตส่งลุงชัยนะคะลงไปนั่งกับคุณภรรยาก่อนมีอะไรจะบอกน้องไหมก่อนลงไปค่ะลุงชัย
สู้ๆเราต้องไปให้ถึงให้ได้นะสู้เต็มที่

โอ้ สอบได้ที่สองของห้องเรียนเหรอคะ
มีวิชาอะไรบ้างครับที่เรียน

การงาน สังคม พละ แล้วก็สุขศึกษาครับโอ้โห

ประวัติศาสตร์แล้วเก่งชอบเรียนอะไรวิชาอะไรมากที่สุดครับเก่ง

คณิตศาสตร์เหรอโอ้โหสุดยอดเลย
นะ แล้วเห็นบอกว่าภาษาอังกฤษนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยจริงไหมครับ
วันนี้อยากให้น้องเก่งแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษหน่อยอยากฟัง

และวันนี้นะครับนอกจากจะมาแข่งขันในรายการของเราแล้วนะครับน้องเก่ง
ก็ยังมีน้ำใจมีของมาฝาก
พิธีกรด้วยนะครับเป็นถุงอยู่ตรงนี้นะขออนุญาตหยิบนะ

มันคืออะไรครับเก่งในถุงเนี่ยครับ
อะหยิบขึ้นมาเลยลูกมันคือ
ว้าวสวยจัง
นี่ผลงานนักเรียนโรงเรียนสอนคนตาบอดพระมหาทัยในพระราชูปธรรม
เขาเรียกว่าอะไรอะครับ น่าจะเป็นแจกันใส่ดอกไม้ดอกไม้แห้ง

ใช่ครับเป็นลูกปัดเอามา ร้อยนะครับน่ารักมากเลย นี่ มีอะไรอีก มีอะไรอีก อ๋อนี่นี่นี่นี่ นี่นี่มี อันเล็กๆ อันเล็กๆ อัน เล็กๆนี่ให้ พี่เป๊ก อ่าให้พี่เป๊กให้พี่ เป๊ก เนาะ ของพี่เป๊กมีไหมคะของพี่เป๊กมีไหม อันไหนขอมีอะไรอีกต้นถุงมีอะไรมีอะไรฮะไหนให้ ป๋าหนุ่ม อันนี้ให้ เอ้ย พวงกุญแจ เอ้ยพวงกุญแจรูปหัวใจน่ารักจังว้าว อันนี้ นะ
คุณผู้ชม อันเนี้ยเป๊กว่าคนตาดียังทำยากเลยนะ เนี่ยคุณผู้ชมดูดีน่ารักมากเลย เป็นรูปหัวใจเอ็นดูคุณผู้ชมแวะไปหาน้องๆนะคะ ไปอุดหนุนกัน แล้วดูตั้งใจทำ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
ก็เป็นเรื่องราวกันไปใครอยากจะทำบุญบริจาคก็อย่างที่คุณเป๊กกี้บอกนะครับ
ตามเบอร์บัญชีที่ขึ้นไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
เอาละครับมาเข้าสู่โหมดของการแข่งขันกันต่อเลยนะครับ

พร้อมนะครับถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่สี่นะครับ
ของน้องเก่งมาเลยครับ
โอ้โห เพลงเร็วด้วยนะ

รักเติมโปร ร้องได้ไหมครับ

ไหวไหมนิดหน่อยไม่ได้นะต้องร้อย
เปอร์เซ็นต์ต้องร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เรามีตัวช่วยให้ครับถ้าไม่มั่นใจนะครับ

เก่งครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ใช้ครับอ้าวดีมากครับ

บอกหมายเลขมาได้เลยนะครับว่าแผ่นที่๑
แผ่นที่สองหรือแผ่นที่สามนะครับเก่ง

นะครับมา
ด้านล่างนี่เชียร์หมายเลขหนึ่งกันอย่างเมามันเลยนะ
ไม่รู้ว่าจะได้อะไรนะครับมาดูกันนะครับ
ตัวช่วยนะครับที่น้องเก่งเลือกนะครับ

เพลงเก่งไปเลยเพลงเก่ง

ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุด

เพลงเก่งของเก่งที่ให้ไว้กับรายการเพลงนั้นคือเพลงอะไรครับ

ให้เพื่อนที่โรงเรียนตะโกนเชียร์ให้กำลังใจเก่งหน่อยนะ
พี่เก่ง สู้สู้
เห็นไหมทุกคนให้กำลังใจหมดทุกคนยิ้มแล้วก็แบบว่ามีความสุขหมดเลย
เพราะฉะนั้นวันนี้เก่งไม่ต้องกดดันเลยนะ
เป๊กอยากบอกอะไรแบบนี้อย่างหนึ่งก่อนจะเข้าสู่การแข่งขันนะครับ
เวลาเราแข่งขันเนี่ยแน่นอนเรากลัวว่าเราจะแพ้ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ต้องกดดันเลย
มันเท่ที่สุดแล้วที่ตัดสินใจมาทำเพื่อโรงเรียนของน้องเก่งแล้วก็ทำเพื่อทุกคน
วันนี้เก่งเท่ที่สุดแล้วลูกไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นไม่ต้องกลัวแค่ตัดสินใจมาก็เท่ที่สุดแล้วลูกปังมากลูก
ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับก็คงจะเป็นกำลังใจให้กับน้องเก่งนะครับ
ฝ่าฟันผ่านยกที่สี่ไปให้ได้พร้อมนะครับเก่ง

เอาละครับยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่สี่เพลง มาครับ
ว่าเสียงใคร มันเหมือน
เสียงคนร้องไห้
แต่ใครชายเจ้าน้ำตา
เสียงนี้คือเสียงคนปวดอุรา
จึงร้องครวนหา
ไก่จะหลบหน้าไปไหน
ไก่จ๋า ขอเพียงห่างตาเหลือบมอง
ฉันกลายเป็นคนเศร้าหมอง
ฉันต้องเหมือนคนสิ้นใจ
หรือลืมสัญญาที่เธอให้ไว้
ชาตินี้จะไม่รักใคร
ฉะไหนถึงผิดวาจา
ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่

อยู่กับเงินตรา

เมื่อยามก็ยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแทบบ้า
นอนนองน้ำตาอยู่นาน

แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง

เมื่อวาน
เปรียบเหมือน ลบรอยชอล์กบนกระดาน
โปรดจงรักเขานานๆ
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
ร้องไห้ร้องไห้
ฉันได้แต่ร้องไห้
ปล่อยให้น้ำตาไหลลง
เปื้อนหมอนทุกทุกวัน
ทุกหยดรดที่นอน
นั้นช่วมเติมเปียกหมอน

ข่าวเขาว่าไก่มีแฟนใหม่
คงร่ำรวยกันใหญ่
สุขใจอยู่กับเงินตรา
แต่ไก่รู้ไหม
ก็ยิ้มเต็มหน้า
หัวใจฉันแทบบ้า
นอนนองน้ำตาอยู่นาน

แม้ว่าฉันต้องผิดหวัง
ทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง
จงลืมความหลังเมื่อวาน
เปรียบเหมือนลบรอยชอกบนกระดาน
โปรดจงรักเขานานๆ
ลืมฉันเสียเถิดไก่จ้า
มากครับ เหมือนยกภูเขาจากอกเลย โอ้โห
นาอยู่ครับ ค่ะไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราถือ

เราจะไม่มีวันสำเร็จอะไรเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปกลัวการลงมือทำนะคุณผู้ชมนะ
คนที่ไม่เคยทำอะไรผิดก็คือคนที่ไม่เคยทำอะไรเลยนะครับ
เก่งร้องจบแล้วก็จะมาถึงการเฉลยกันขอเชิญคุณชายเลยครับ

ไก่จ๋านี่ได้ไหมคะ เป็นไงฮะคุณชัย
ไก่จ๋า ได้เลยครับ

เอาละครับตอนนี้จบยกสี่กันเรียบร้อยแล้วนะครับ
ถ้าร้องถูกทั้งคู่นะครับ
ก็จะสะสมเงินในยกนี้ร่วมกันไปสี่หมื่นบาท

ซึ่งเงินทุนสะสมจะกระโดดไปที่หกหมื่น
ยกที่สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณชัยและน้องเก่งร้องได้
หรือว่าร้องผิดครับ
ยกที่
สี่นะครับเงินทุนสะสมมูลค่าสี่หมื่นบาท
คุณชัยและน้องเก่ง ร้อง ร้องได้ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
ร้องได้ให้ล้าน นักสู้ชิงล้าน โอ้ยตัวลอยเลยครับร้องถูกต้องทั้งคู่ครับ
ผมเฉียดฉิวเฉียดฉิว เฉียดฉิวไม่เฉียดฉิวทำได้ทำได้นะคะทำได้ดีเลยนะคะร้องได้ในยกที่สี่ค่ะสะสมเงิน
ร่วมกันนะคะทั้งคู่สะสมไปแล้วค่ะสี่หมื่นบาท สี่หมื่นบาทครับ นะครับ
ก็ทะลุยกที่สี่ไปแล้วไปสู่ครึ่งทาง
เลยนะครับไปสู่ยกที่ห้า ลุงชัยจะเป็นฝ่ายเปิดศึกในยกที่ห้ามูลค่า หกหมื่น บาท
คะ ขับแท็กซี่มากี่ปีแล้วคะเนี่ย ครับผม เจ็ดแปด

ปีเพราะเดิมทีเป็นช่างไฟ

มาตั้งแต่ปีห้าห้าสี่มาขับปีห้าหก

ช่างไฟเนี่ยทำไมถึงย้ายมาเป็นคนขับแท็กซี่
ก็พอดีเท่าแก่เขาเลิก

เลิกกิจการก็เลยไม่มีงานทำ

ทีนี้ขับแท็กซี่เนี่ยตกเฉลี่ยแล้วรายได้เป็นไงคะ?

เลี้ยงครอบครัวได้เลย วันหนึ่งนี่ ค่ะ
ยังไม่ได้ไม่ได้ก็หกเจ็ดร้อยอะไรอย่างนี้ ค่ะ เจ็ดร้อย

ถ้าเกิดทำได้ทุกวันนี้สองหมื่นกว่าบาทนะฮะ

ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มันเสี่ยงพอสมควรนะ
เพราะว่าเป็นอาชีพที่ต้องเจอคนแปลกหน้าอยู่ตลอดเวลา
แล้วมีทั้งคนดีคนไม่ดีคนเมา
ทะเลาะกับเมียมาทะเลาะกันมาตีกันมาวิ่ง
มีหมดทุกรูปแบบ มีลุงชัยเคยเจอประสบการณ์อะไรแปลกๆไหมฮะ?
มีโดนจี้ครับ ก็ผมขับรถไปส่งที่ลาดพร้าวร้อยสิบสองตรงเนี้ยที่ทะลุรามคำแหงห้าสิบสามเนี่ย ฮะ ค่ะ ครับ
พอผู้โดยสารลงผมก็กดมิเตอร์เป็นไฟว่าง
ผมก็ขับมาได้หน่อยหนึ่งก็มีคนสองคนผู้ชาย
กลางวันกลางคืนครับ ทุ่มหนึ่ง มืดแล้วครับทุ่มหนึ่ง
ก็ผมก็ขับมาปุ๊บเขาก็โบกผม
ผมก็เลี้ยวไปรับเขาเขาอยู่คนละฝั่งมีซอยอยู่
พอผมก็กะเดี๋ยวจะถอยหลังกลับเพื่อจะออกไปทางรามอะไรอย่างนี้
แล้วนั่งไม่นั่งตรงนี้ตรงกันนะนั่งตรงข้างผม นั่งตรงคุณคุณชัยทั้งคู่เลยคนหนึ่งล็อกข้างหลังคนหนึ่งจี้ได้เลย แล้วยังไงฮะต่อ ใช่
ขับไปยังไง ผมก็ขับเข้าไปข้างในซอยนั้นก็เป็นซอยตันพอดี
ออกไปไหนไม่ได้แล้วก็แคบจะถอยหลัง

แสดงว่าสองคนเนี่ยเขารู้จากพื้นที่
ใช่คนพื้นที่แน่เลยผมนึกในใจต้องคนพื้นที่
พอผมเข้าไปสุดสุดทางไงมันตัน
เขาบอกจอดตรงนี้แหละแล้วเขาก็ชักมีดสปริงออกมา

คนหลังก็บอกอยู่เฉยถ้าไม่อยากตาย
ค่ะแล้วเขาทำไงอีกคะเขาพูดไงอีกคะลุงชัย
เขาก็ไม่อันนี้เลยมาถึงก็คนเลยคนเกะคน
เขาไม่ได้ว่าให้เราส่งอะไรเลยเขาค้นเอง
เขาค้นก่อนคนคนที่ไม่มีอะไรที่จะมีค่า

ที่จะมีอะไรดีๆอยู่ใน รถเก๋งใช่ไหมครับ อ่า

กะมา ทีนี้ผมก็บอกเขาว่ามีโทรศัพท์อยู่เก่ารุ่นรุ่นมือกด อืม

ประมาณรวมได้ก็ห้าร้อยได้

โจรห้าร้อยจริงนะ ใช่

ได้ไปเสร็จเขาก็เปิดประตูเขาลงมาเลยผม

ผมเห็นรีบลงผมว่าต้องรีบถอยแล้ว
ว่าน่ากลัวแล้วเห็นบอกเคยเจอผีด้วย
พอส่งถึงบ้านก็เสร็จเขาบอกจอดบ้านตรงนี้ตรงนี้นี่ผมก็จอดปุ๊บ
ผมก็มองแงะไปมองอีกทีเขาให้ตังค์เสร็จมองปุ๊บ
อ้าวพี่แล้วเด็กสองคนไปไหนผมก็ถามเขา อ่า
เขาบอกไม่มี มาสองคนเนี่ย
แต่คุณชัยเห็น มีเด็กสองคน ขึ้นมาบน รถด้วย เห็น จริงๆเลยเห็นจริงๆเลย เห็น
ใช่เห็นจริงเลยเหมือนกุมารทองอะไรพวกนี้แหละ

ตัวธรรมดา ครับเป็นธรรมดาแต่มัน
เหมือนเป็นเด็กกับสองคนยืนอยู่ด้วยกัน ครับเฮ้ย
เฮ้ย
เรื่องจริงเลย แต่ผู้ใหญ่สองคนบอกว่า

มาแค่สองคนบอกไม่มีแน่นอน
คุณผู้ชมก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยกันแล้วกัน

ผมบอกแล้วว่าเป็นอาชีพที่เสี่ยง

เป็นกำลังใจให้กับทุกอาชีพนะครับ
ก็ฝากฟันกันไปด้วยกันนะครับ
แสนบาทไม่ยากไม่เย็นเลยนะครับ
เพราะตอนนี้สะสมเงินทุนกับน้องเก่งร่วมกันไปแล้วนะครับ
หมื่นในยกที่ห้านี้จะเป็นหกหมื่นนะครับคุณชัย
พร้อมนะครับสำหรับการเริ่มยกที่๕

ถ้าพร้อมแล้วอินโทรยกที่ห้าของคุณชัยมาเลยครับ
ก็เป็นเพลงที่คุ้นกันอยู่พอไหวไหมครับเพลงนี้

เพราะว่าคุณชัยตอนนี้ ยังเหลือสิทธิ์ใช้ตัวช่วยอีกหนึ่งตัวนะครับ
ใช้ไปแล้วหนึ่งตัวนั่นก็คือเปลี่ยนเพลง

หรือดีกว่านั้นได้ร้องเพลงเก่งของตัวเองนะครับ

แล้วแต่การตัดสินใจของคุณชัยนะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท

ในยกนี้ตัวช่วยจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ ไม่ใช้นะครับเอาละครับ
แม่ดิฉันชอบเด็กกองเชียร์จากพระมหาไถ่มากเลยนะฮะ
นะบอกลุงไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้พอลุงบอกไม่ใช้กรี๊ดเลยนะคะ ถูกใจ
ยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่า หกหมื่น บาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านยกที่ห้าเพลง มาครับ
ลง รถทัวร์เมืองลาดสีมา ยาโมจ้า ลูกมาให้ยาช่วยหน่อย
พกความแพ้พ่ายจากตายเมื่อรักนี้
ลอย หัวใจเงาง้อยกลับบ้านอีสานวันนี้
ลง รถทัวร์มาหายา โม ร้องไห้โฮแม่สาวทับทิมทำพี
รักรานกงรวงหลอกลวงให้ช้ำชีวิต
ทุ่มใจเต็มที่ทำหัวใจพี่ปวดร้าว
จากอีสานบ้านเกิดเมืองนอน สู่เมืองชุมพรสุดฟ้าเมื่อข้าหน้า หนาว
ใจน้องไม่แน่ สาวสวนกับ
แฟทำฟาว ชิงใจเพียงเจ้า
เรือรักล่มพอหนุ่มสวนยาง
ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา
สุดเว ว่าใจหายเมื่อไกล สว่าง
แววเสียงเพลงแคน จากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเมินห่างกลับมารักษาแพ้ใจ
ลง รถทัวร์เมืองราชสีมา
สุดเววาใจหายเมื่อไกลสว่า
แววเสียงเพลงแคนจากแดนอีสานเมื่อสาง
คนรักเมินห่างกลับมารัก
บแก่ใจ ขอบคุณครับ อะ คุณชัยร้องเพลงนี้ก็สุดเสียงเหมือนกันเนาะสุด
คีย์เราพอดีเลยนะสูงกว่านี้ไม่ไหวแล้วเนอะ อายุมาก ไม่เป็นไรนะถ้าเนื้อถูกนี่
เคนะคะเรียบร้อยแล้วในส่วนของหน้าที่ของคุณชัยค่ะจากปากใต้นะครับ
ก็ถ้าร้องถูกต้องหมดนะฮะ
คุณชัยก็เรียกว่าสบายใจไปครึ่งหนึ่ง

ห้านะครับ อยากให้ผ่านนะครับผมก็ตั้งใจบริจาคห้าแสนจริง ๆ ค่ะเราก็อยากให้ผ่าน
ยกที่สิบทั้งคู่อยากให้ได้จริงไม่ให้ใครผิดเลย
เก่งพร้อมยังคะ อ่า ครับ

ต้องเจอกับเพลงช้ำทำนองชวนขาดใจ
อย่างเพลงอกหักจากปากใต้

ลุงชัยก็มีสีหน้ากังวลเลยทีเดียว
ไม่รู้ว่าเพลงนี้จะทำให้ลุงชัยต้องอกหักจากเวทีนี้หรือไม่
แต่ช่วงหน้าเรามาเอาใจช่วยน้องเก่งกันก่อนครับ
น้องเก่งเด็กชายผู้มีอารมณ์แจ่มใส
สุขสุดใจทุกครั้งที่ไปโรงเรียน
รอบนี้ผ่อนคลายความตื่นเต้นไปได้บ้างหรือยังครับ

สังเกตจากโทนเสียงกลับมาแล้วกลับมาแล้ว

เหินเท่าไหร่แล้วนะถ้าตื่นเต้นนี่เสียงเหินหน่อยนะ

ร้องให้ถูกทุกคำนี้มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ

แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้ผ่านมาได้ผ่านมาได้

ไม่ต้องกลัวนะเป็นกำลังใจให้นะครับ

อินโทรยกที่ห้านะครับ
ของน้องเก่งมาเลยครับ

แต่ว่า ไม่เคยฝึกเพลงนี้เลยครับไม่เคยฝึกเพลงนี้นะครับ

เหลือสิทธิ์ใช้ได้อยู่อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ ใช้ครับ ใช้นะครับ ขอให้ได้เปลี่ยนเพลงเนาะ
ครับ เก่งครับ แผ่นไหนครับ หมายเลขสามครับ สามนะครับ เอาล่ะ ขอให้แม่นเหมือนจับวางเหมือนเดิมนะคะมินตรามินตรา

กนะครับเปิดแผ่นที่หนึ่งโป๊ะออกมา

คราวนี้จะแม่นอีกหรือไม่นะครับเลือกแผ่นที่สามนะครับ ตัวช่วยแผ่นที่สามก็คือ

ร้องผิดได้หนึ่งคำ
นะครับ ครับเพลงนี้เก่งร้องไม่ได้เลย
ก็ต้องดำเนินการแข่งขันต่อไปนะ
เอาเท่าที่ได้นะเอาเท่าที่ได้ ยกที่ห้านะครับ
เงินทุนสะสมมูลค่า หกหมื่น บาท
สมาธิ พร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้าน ยกที่ห้าเพลง มาครับ
แต๋วจ้า เห็นใจเถิดนะแต๋วของพี่
พี่หลงรักแต๋วมานาน
เมื่อเมื่อ
แต้วจ๋า นะ ไป

นึกให้อภัย ใน นี้ นี้ ลอย โอเค ปรบ ครับ
ให้กับน้องเก่งแล้วพวกเรา

นี่ขนาดไม่รู้จักนะร้องได้ตั้งหลายประโยคแน่

จำได้หมดที่ร้องได้ขึ้นมานี่

ความจำแล้วก็ครูเขาบอกแล้วว่าความจำน้องเก่งก็ดีมาก
แล้วทำไมอยู่ดีเก่งร้องได้ตั้งเยอะลูก

ขอชื่นชมสปีริตของหนุ่มน้อยคนนี้จริงครับ
ถึงแม้จะรู้ว่าไม่สามารถผ่านยกนี้ไปได้
แต่ก็ยังขอร้องต่อด้วยหัวใจที่เกินร้อย
ช่วงหน้าคงต้องมาลุ้นผลของทางฝั่งลุงชัยกันแล้วว่า
พักสักครู่เดียวครับ
เห็นใจเถอะนะแต๋วของพี่ เป็นไงครับ

สปีริตน้องเขาสุดยอดเลย

ก็เป็นเรื่องของการแข่งขันนะครับคุณผู้ชม

คู่นี้นะคะไม่รู้เรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ

เงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท
คุณชัยและน้องเก่งนะครับ
ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

ที่มาในวันนี้ก็เพื่อจะมาเอาเงิน
ไปช่วยเหลือโรงเรียนของผมอะครับ
เพื่อจะไปใช้หนี้ให้ภรรยาที่กู้ของคนพิการมาก่อน

ที่เหลือก็จะไปซื้ออุปกรณ์บันไดสว่านเลย
มาทำงานรับเหมาไฟเหมือนเดิม
ยกที่ห้านะครับเงินทุนสะสมมูลค่าหกหมื่นบาท

หมายความว่าร้องผิดทั้งคู่เลย

แต่คุณชัยต้องมีจุดที่ผิด
ลง รถทัวร์มาหายา โม
ร้องไห้โฮ
แม่สาวทับทิม

นะฮะอันนี้คือคือเป็นความผิดที่คือผิดมาตั้งแต่แรก

เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไม่บ่อยนะครับ
ในช่วงที่เราเปลี่ยนกฎิกามาเป็นแบบนี้นะฮะ
ไม่ค่อยบ่อยที่จะเป็นแบบนี้
เพราะฉะนั้นคุณชัยและน้องเก่งนะครับ
วันนี้รับเงินทุนจากรายการของเราไปนะครับ
คนละสองหมื่นบาทครับ
หมื่นบาทนี้ก็เป็นเงินรางวัลล้วน
ไม่เกี่ยวกับเงินค่าเดินทาง
เกี่ยวกับที่พักค่าอาหารอะไรที่เราดูแลให้
เป็นไงครับคุณชัยสองหมื่นนี่พอจะได้เครื่องมืออะไรนิดหน่อยไหม

เอาไปผ่อนเขาก่อนครับเพราะสำคัญกว่า

โอ้ยเท่แค่นี้ก็เท่ระเบิดระเบิดแล้ว
ตอนนี้คนเขาดูกันทั่วประเทศเลยนะครับ
คงรู้จักน้องเก่งแล้วก็คิดว่าน่าจะมีคนที่ไม่ทราบเรื่องราวของโรงเรียน
แล้วก็พร้อมที่จะบริจาคให้กับโรงเรียนนะครับ
เพราะตอนนี้เนี่ยเห็นคุณครูบอกว่าเงินทุนที่โรงเรียนมีอยู่
น่าจะหมดแล้วในเดือนเมษานี้นะครับ
ก็ตอนนี้รอเงินบริจาคอย่างเดียวนะครับ
เพราะว่าทางรัฐบาลก็ช่วยได้ส่วนหนึ่งเท่านั้นเอง ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์
อีกเจ็ดสิบโรงเรียนต้องหาเองนะครับก็ช่วยกันด้วยนะครับ
น้องเก่งก็ยังมีเงินไปช่วยโรงเรียนวันนี้เนาะสองหมื่นเยอะไหม

เยอะนะสองหมื่นเนี่ยนะครับ
วันนี้ทางรายการร้องได้ให้ล้านนะครับ
ต้องขอขอบคุณคุณชัยนะครับที่มาให้เกียรติมาเป็นผู้แข่งขันในรายการของเรา
แล้วก็น้องเก่งนะครับแล้วก็โรงเรียนพระมหาทัยด้วยนะครับ
ก็อย่าลืมนะครับเราจะมีขึ้นให้อีกนะครับ
ใครมีจิตศรัทธานะครับที่จะบริจาคให้กับโรงเรียนก็บริจาคได้เลยนะครับ
วันนี้ขอขอบคุณคณาจารย์คุณครูทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนน้องเก่งด้วยนะครับ

เพียงจุดเดียวเท่านั้นที่ทำให้ลุงชัยต้องยุติเส้นทางชิงล้านไว้เพียงเท่านี้
และแบ่งเงินทุนกับน้องเก่งกลับบ้านไปคนละสองหมื่นบาท
แม้จะผิดหวังบนเวทีแห่งนี้แต่ชีวิตยังคงต้องก้าวต่อไป
พวกเราขอเอาใจช่วยนะครับ
ถึงผมจะไปไม่ถึงฝั่งได้เพียงสองหมื่น
ผมก็ขอขอบคุณรายการร้องได้ให้ล้าน
จะเอาไปต่อชีวิตใช้หนี้ให้ภรรยาผมก่อน

เงินสองหมื่นนี้ผมก็จะขอยกกับโรงเรียน

เราเคยมีครั้งหนึ่งที่เราเป็นนักสู้ชีวิตที่แบบเป็นนักสู้รุ่นจิ๋ว

มาพบกับน้องอ๋อมแอ๋มครับ

สวยลูก

แหม เห็นไหมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ลูกชอบสร้างความบันเทิงให้กับผู้พบเห็นใช่ไหม

คราวหน้าเดี๋ยวจะพบกับน้องอ๋อมแอ๋มอย่างเต็มรูปแบบ
จะเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วคนแรกของเรา

เราจะเป็นร้องได้ให้ล้านนักสู้รุ่นจิ๋วยาวไปเลยนะคะ

ก็มาติดตามกันได้นะครับแน่นอนที่สุดเลยนะครับ

ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ
ถ้าเป็นวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกาตรงหลังเคารพทงชาติแล้วก็

จบจากรายการของเราค่ะชมกันต่อเลยค่ะ
รายการที่อยากให้คุณสู้
สู้เพื่อคนที่คุณรักเพื่อครอบครัวของคุณค่ะ
เกมต่อชีวิตพี่เอชยามิชัยรออยู่ค่ะ นะครับ
วันนี้พวกเราทุกคนนะครับรวมทั้งน้องออมแอม
ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ เด็กจิ๋วที่เต็มเปี่ยมไปด้วย
เงินยิ่งใหญ่ หนูจะสู้เพื่อเอาเงินไปปลดหนี้ให้แม่ค่ะ เย้ หนูจะสู้เพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัวค่ะ หนูจะสู้เพื่อจะเอาเงินไปรักษาโรคมะเร็งของแม่ค่ะ แม้จะเด็กแต่คำว่าสู้ของพวกเขาไม่เล็กเลย
เขียนติดฝาห้องว่าต้องสวย ลูกต้องทำให้ได้ เคยบอกแม่ไว้ จำได้เสมอ
น้องออมแอม ร้อง
ความน่ารักสดใสและการต่อสู้แบบเข้มข้น

นักสู้รุ่นจิ๋วทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็น
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ใจช่วยพวกเราด้วยนะคะ เย้ ชมคลิปย้อนหลังได้ทาง YouTube ไทยรัฐ รับการแจ้งเตือนก่อนใคร กด subscribe และกดกระดิ่ง ครับ ร้องได้
ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้อง